ไปที่บุรีรำค่ะที่เกริ่นเอาไว้ที่บอกว่ามีเหตุเหิมเกลิมนะคะ
วัยรุ่นกว่าห้าสิบคนเนี่ยมารวมตัวกันเลย
ดักทำร้ายคู่อริผู้ใหญ่บ้านก็ดีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ดี
เห็นแบบนี้ท่าไม่ดีแล้วล่ะก็เลยเข้าไปเพื่อที่จะสลายกลุ่มวัยรุ่นนี้ค่ะ
ให้แบบแยกย้ายกันกลับบ้านไม่ให้มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
ชักปืนออกมากระหน่ำยิงคนที่เข้ามาห้ามทั้งผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เพราะดีนะคะหลบกระสุนทันรอดตายหุดหวิดแถมยังมีสติพอ
เอาหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปด้วยไปดูคลิปกันเลยค่ะ

เนี่ยค่ะเราได้ยินเสียงปืนดังไม่หยุดเลยนะคะ

อุดมศรีผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองขวางในตำบลพระครูอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
หยิบโทรศัพท์มือถือตัวเองมาอัดคลิปหลังจากที่ตัวเขาแล้วก็กำนันตำบลพระคอพระครู
ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองมะค่าแต้แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถูกกลุ่มวัยรุ่นเกือบห้าสิบคนอะ
ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงใส่เมื่อประมาณตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมค่ะ
ผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะก็ไปตรวจสอบแล้วก็เห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเกือบห้าสิบคนเนี่ยมารวมตัวกัน
กะว่าจะรอดักทำร้ายคู่อริก็เลยตัดสินใจเข้าไปเพื่อที่จะสลายการรวมตัวนี้ไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงขึ้น
ทีนี้จังหวะที่ส่องไฟรถใส่แล้วก็ตะโกนบอกให้สลายตัวกลับบ้านไป
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยกระหน่ำยิงปืนใส่ประมาณสักห้านัดได้ค่ะทุกคนก็เลยต้องพากันวิ่งหลบข้างรถแล้วก็เอามือถือบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน
พอสิ้นเสียงปืนนะคะกลุ่มวัยรุ่นถึงจะยอมสลายตัวกลับก็เคราะห์ดีค่ะที่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครบาดเจ็บเลย
หลังเกิดเหตุผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งกำนันตำบลพระครูทราบพร้อมกับรายงานให้ทางอำเภอแล้วนะคะ จะได้หามาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนี้
เจอทั้งกระบะเจอทั้งเก๋งเจอทั้งมอเตอร์ไซค์จอดอยู่กว่าสิบคันเลยค่ะ
วัยรุ่นก็อยู่กันเกือบห้าสิบคนนั่นแหละ
เลยพยายามส่องไฟแทน
เพราะว่าเห็นว่าแต่ละคนมีท่อนไม้อยู่ในมือ
ก็ส่องไฟพยายามจะบอกให้แยกย้าย
แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวนี้ขึ้นค่ะ
มีรถกระบะมีรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็มีวัยรุ่นถือไม้
คนละท่อนละท่อนแล้วก็มีระเบิดปิงปอง
แล้วก็มียิงปืนใส่ด้วยครับ

พอดีโทรศัพท์มันอยู่กับตัวก็เลย
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็มีการรายงานไปที่อำเภอให้รับทราบแล้วนะคะ
เพื่อจะได้หามาตรการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้อีก
เพราะว่าลำพังแค่กำนันกับผู้ใหญ่บ้านอะ
ไม่ไหวค่ะแรงไม่พอทำได้แค่ตรวจสอบ
แล้วก็เฝ้าระวังในท้องที่รับผิดชอบ
อยากจะฝากไปถึงพ่อแม่และผู้ปกครองนะคะว่า
ให้ช่วยดูแลให้ลูกหลานอยู่ในสายตาหน่อย

อย่าให้บุตรหลานออกมาช่วงกลางค่ำกลางคืนแบบนี้

ใช่ ครับ ในส่วนที่เรารับผิดชอบในเขต